โคจรมาเจอกันครั้งแรกในรายการนี้เลยค่ะ

พี่ก้องเนี่ยค่ะจำแรงร่างเป็นนางกวักแสนสวย

ใช่พี่พศเป็นขอเป็นกุมารทองนะคะ
ซึ่งคนที่แต่งหน้าให้ก็คือน้องฉัดนั่นเอง
คือแต่งหน้าก่อนแล้วค่อยมาถ่ายรูปแบบนี้

ส่วนพลังความเชื่อเรื่องมูของพี่พศนั้นคุณผู้ชม

ว่าเธอมูเตลูมาก่อนการตั้งแต่ยุคเก้าสิบนู้น

ที่ไหนปังที่ไหนดีพี่พศไปหมดนะคะ
ขนาดสารหลักเมืองยังมีเคล็ดลับส่วนตัวเลย

เคล็ดลับที่ไม่เคยบอกใครว่าไปว่ายังไงแล้วขอแล้วปังนะคะ
ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมก่อนไปศัยกรรมอัพหน้าที่เกาหลีนี่ก็ไปเหมือนกัน
ตามพี่ก๊อฟไปติดติดค่ะพี่พศก็เลยขอมูเตลูไหว้พระ
เพราะอะไรรู้ไหมขอให้เจอหมอดี
คือที่ผ่านมาต้องยอมรับพี่พศทำหน้ามาเยอะ
แล้วคือหมอเขาไม่รับแก้แล้วอันนี้นางไปไหว้ขอเลยนะคะ
นางบอกว่าฉันเนี่ยขอหมอดีเสร็จปุ๊บแล้วก็กำเงินแน่น
เท่าไหร่รู้ไหมคุณผู้ชมหกแสนกว่าบาทค่ะ
ไปนอนให้หมอแดนกิมจิเปลี่ยนตาจมูกใช่นะคะอันนี้แกโพสต์เองนะ
เราไม่ได้บูลลี่นะคุณผู้ชม แล้วก็คือดึงหน้าใหม่จนแบบใช้ไรกว่าเดิมค่ะ แต่ก่อนทำ
พี่พศบอกเลยนะคะนี่ภาพล่าสุดลงเมื่อเช้า
บอกว่าฉันไม่อายฉันเอาให้ดูว่าฉันทำมา

ไปฟังพี่พศกับพี่ก้องเขาเปิดใจเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ก็ขอให้ได้หน้าใหม่นี่ไง
เจ้าแม่โบ เพิ่งได้มาใหม่จากเกาหลีเลยค่ะ
ไปเจอหมอที่แบบว่าถูกใจเรา
หมอโรงพยาบาลวอนจิน
ซึ่งเขารับแก้หมด
แต่หมอที่อื่นไม่รับแก้แล้ว

ถ้ามันเข้ารูปนะพี่จะมาโชว์ตัวอีกรอบหนึ่ง

ถ้าทำจมูกประมาณเดือนสองเดือนมันจะเข้าที่
แต่ถ้าจะให้ดีมันจะเป็นประมาณหกเดือนปีหนึ่ง

ที่เดียวนะคะแล้วก็ลอกเอาแบบพวกอะไรที่มันเป็นแบบไม่ดีออกบทหน้าค่ะ
แล้วก็ทำหน้าให้เด็กลงด้วยอันนี้แกก็โชว์รูปให้ดูนะคะ
เป็นเรื่องของความเชื่อ รอดูให้เข้าที่
ก่อนว่าจะปังกว่านี้ขนาดไหนนะคะพี่พศเนาะใช่ค่ะ
ก็ทำเสริมดวงเสริมอะไรให้มันปังเข้าไปนะคุณนะ